อยากให้ไปเที่ยววรรณถ้ำอุทยานขุนน้ำนางนอนนะครับ

เมื่อวานนี้นะครับเรื่องของขุนน้ำนางนอน

มีการบวงสวงจ่าแซมครับผม
บวงสวง เขาเรียกว่ารูปหล่อนะครับ
เป็นการเททองหล่ออนุสาวรีจ่าแซม

แล้วก็นางวลีพรกูนันภรรยาของจ่าแซม

ร่วมกันประกอบพิธีบวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โดยมีคณะพรามประกอบพิธีบวงสวง

เจริญพระพุทธมนต์อนุสาวรีนาวาตี

วีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ที่เสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือนักฟุตบอล

ขันอาสาทำให้ฟรีครับ โดยใช้ทุนส่วนตัว ครับ
โดยใช้โลหะบอลบริสุทธิ์อย่างดี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีสิ่งเจือปนนะครับจากประเทศอิตาลี
ซึ่งจะทำให้รูปปั้นคงทนสวยงามอยู่ได้นาน

ซึ่งเมื่อวานนี้เลิกดีจัดพิธีบวงสวงเททองหล่อ

ออกจากโรงหล่อไปไว้ที่วัดร่องขุนนะครับ

ณวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ตำบลโป่งผาอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ช่วงนี้นักท่องเที่ยวก็เดินทางไปที่
วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เยอะนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็เป็นพันคน
ถ้ามีโอกาสนี้ถ้ารูปปั้นนะครับ
รูปหล่อของจ่าแซมไปถึงนะครับคง